เรื่องราวบนท้องถนนมีให้เห็นปัญหากันทุกวันเลยนะครับ

ก็เกิดขึ้นที่บริเวณ ถนนบรมราชชนนานี
คือรถหลายคันเขาก็จอดติดไฟแดงอยู่

เพื่อจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรก็ว่ากันไป
แล้วก็แยกแห่งนี้ถ้าจะเลี้ยวซ้ายต้องรอสัญญาณไฟ

แต่แยกแห่งนี้ต้องรอสัญญาณไฟนะครับ
ปรากฏว่ารถกระบะคันข้างหลัง

ไฟมันยังไม่เขียวให้เลี้ยวซ้ายนะครับสุดท้ายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา

แล้วพี่ชนทำไมอะ ผมไม่เห็น ไม่เห็นยังไงมันไฟเขียวเขา
คุณขับรถยังไงเนี่ย ตำรวจมาคุยดิ โอ้ขับรถอย่างเงี้ยไม่ได้
เนี่ยไฟแดงอยู่เนี่ย คุณขับรถอย่างเงี้ยแล้วมาใส่อารมณ์กับผมเนี่ย
คุณชนผมทำไม
คนขับรถกระบะขับรถหนีไปเลย เอ้านี่นี่คือขนาดตกลงคุยกันแล้ว

เป็นคลิปที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลนะครับ
ก็คลิปนี้นะครับก็มีเพจหัวร้อนเอามาแชร์
แล้วก็เขียนว่ากระบะมาชนเบาเอง
ติดไฟแดงอยู่บีบแต่ไล่จะออกซ้ายให้ได้เลยนะฮะ
แล้วก็ชนรถผมซะงั้นแต่ตรงนี้มันออกซ้ายยังไม่ได้
ถ้าผมไม่กำเบรกหน้าคือคนขับมอเตอร์ไซค์เขาอธิบายไว้
ถ้าผมไม่กำเบรกหน้าตรงแฮนด์เนี่ยแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะ
รถผมคงถูกชนแล้วก็ไหลออกถนนใหญ่
ไม่รู้ว่ารถบรรทุกถนนใหญ่มันจะมาทับมาชนผมด้วยหรือเปล่า
ผมจะเกือบตายแล้วเพราะไอ้รถกระบะคันนี้
พอผมบอกให้โทรแจ้งตำรวจ ก็คนขับรถกระบะก็บอกโอเค
งั้นเดี๋ยวโทรแจ้งตำรวจกันแล้วก็จะเอารถแอบข้างทางไว้ก่อน
เพราะมันขวางทางจราจรคนอื่นเขาใช่ไหม
แต่ปรากฏว่าพอรถจักรยานยนต์เอารถไปแอบข้างทางแล้ว
รถกระบะเขาไม่ได้แอบข้างทางด้วยคุณ

ตามถนนใหญ่หนีไปเลยนะครับ
เรื่องนี้มีคนมาแสดงความคิดความเห็นจำนวนมาก
ทีมข่าวไทยรัฐของเราติดต่อไปยังเจ้าของคลิป
ซึ่งเป็นคนขับรถส่งอาหารคนขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ
เขาบอกเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้ที่บริเวณแยกไฟแดงวัดมะกอกถนนบรมราชชนนานี
ผู้ชายที่ขับรถกระบะไม่ยอมดูสัญญาณไฟเลย
แล้วก็อ้างอย่างเดียวว่าไม่เห็นว่ามีสัญญาณไฟจราจร
จากนั้นพอตกลงกันว่าจะเอารถมาจอดข้างทาง
ผมก็เข็นรถจักรยานยนต์ผมมาจอดข้างทางแต่ดู
คุณ รถกระบะคันนั้นขับหนีไปเลยผมวิ่งตามไม่ทันนะฮะ
แต่เรื่องนี้ผมแจ้งความไว้แล้วที่สถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชัน
แล้วก็ตำรวจจะติดตามคู่กรณีคนขับรถกระบะ
เจรจากันที่โรงพักในวันศุกร์ที่จะถึงนี้
เพราะว่าคลิปเห็นเหตุการณ์ชัดเจน
ดิฉันเข้าไปดูในเพจคือคนเขาก็แคปหน้าของคนขับรถกระบะ
แคปทะเบียนรถแคปบริษัทรถของเขา